คุณผู้ชมคะควันหลงวันวาเลนไทยยังมีอยู่ให้เราได้ติดตามนะ
สำหรับคู่หวานปรางกัณรันแล้วก็โต้งทูพีค่ะ
วันวาเลนไทยที่ผ่านมาเขาก็มีการโพสต์รูปลงโซเชียล
แล้วก็บอกรักกันผ่านไอจีนะคะโอ้โหหวานหยดย้อยหยาดเยอะมาก
ด้วยการแต่งเพลงสุดพิเศษอย่างเพลงอย่าหายไปไหนอีกเลย
มอบให้กับน้องปรางแล้วก็มีการควงกันไปถ่ายเอ็มวีสุดสวีทค่ะ
ไกลถึงประเทศฝรั่งเศสทำเอาแฟนอย่างเราเราเนี่ย
อินกับความรักของคู่นี้มากนะคะจนถึงขั้น
ลุ้นให้ทั้งคู่ประกาศข่าวดีกันสักที

วันที่ผ่านมาไม่ได้เจอกันค่ะทำงานทั้งคู่เลยค่ะ
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเหมือนแบบไปเที่ยวฝรั่งเศสแล้วก็ไปญี่ปุ่นด้วยกันมา
เป็นเพลงที่เขาแต่งให้
จริงเนี่ยเหมือนแบบตั้งแต่รู้จักกันมาก็เคยแซวเขาว่าแบบ
เออไม่เห็นเคยเขียนแรปถึงเราเลย
รู้สึกซึ้งไม่ได้เขินหรือว่าอะไรแต่ซึ้ง
แบบทุกคำปังเข้าใจหมดเลยที่เขาเขียนออกมา
ก็คือไม่หายไปไหนแหละ ไม่หายค่ะ แต่แต่ยังไม่แต่งค่ะ

ว่าแบบอย่าพึ่งเลยอะไรอย่างนี้จริงเขาเองก็เห็นด้วย
เลยอะใช่จากความเป็นเพื่อนมาก่อนแล้วก็ครั้งหนึ่งที่แหมมีการผิดจงผิดใจกันปรางหายไป จริงๆแล้ว เป็นไงล่ะคราวนี้ ห่างหายไป